คุณผู้ชมค่ะผ่านกันมาครึ่งปีแล้ว
เพราะฉะนั้นมาเช็คดวงกันหน่อยดีกว่า
กับอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาค่ะ
อาจารย์บอกว่าช่วงปีหลังนี้
ต้องบอกเลยว่ามีความระมัดระวังให้มากขึ้นด้วย
เพราะว่ามีดวงดาวที่จะมีการโยกย้ายเยอะ

มีสิทธิ์กลับมากวนใจคนไทยอีกครั้งด้วย
ให้ระมัดระวังกันไว้ช่วงกรกฎาคมแล้วก็กันยายนนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียคนในวงการบันเทิง

ในช่วงกรกฎาคมเนี่ยเป็นช่วงที่ดวงดาวเริ่มเปลี่ยน
เพราะว่ามีดวงดาวใหญ่เนี่ยเปลี่ยนทั้งสองดวง

ดาวพฤหัสก็ต้องย้ำเตือนก่อนว่าการจะตกอันนี้สำคัญมากนะ ค่ะ
ในเชิงของดวงดาวเนี่ยดวงดาวมันก็ยังมีความแรงอยู่นะครับ
นอกจากพ้นจากกรกฎาไปแล้วเนี่ย
ก็ยังมีดวงดาวเปลี่ยนอีกในช่วงเดือนกันยายน ค่ะ
ซึ่งอันนั้นนี่ก็เป็นผลกระทบต่อวงการบันเทิงเยอะด้วยเหมือนกัน
ต้องย้ำว่าจริงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทุกวงการ
คือวงการอื่นเราอาจจะไม่ได้ทราบข่าว
แต่ว่าในหลักของดวงเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตคน

บางฤดูเนี่ยพอช่วงของการเปลี่ยนฤดูก็เหมือนกับไม้ที่กำลังผลัดใบ
ค่ะ นะครับก็เป็นเรื่องของเกิดแก่เจ็บตายนะ
พอมันเปลี่ยนฤดูกาลเนี่ยมันก็จะมีบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่
แล้วก็มีบางอย่างที่ดับไปนั่นเอง
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องปกตินะคุณผู้ชมนะ
หมอช้างบอกด้วยว่าตอนนี้ดาวราหูกำลังย้ายเข้า

เข้าที่ไหน เข้าราศีพิจิกค่ะแล้วก็หากว่าทำงานอยู่ในแวดวงบันเทิงหรือคนที่อยู่กับแสงสีนะคะพระราหูเนี่ยจะเสริมดวงให้ยิ่งดังปังกว่าเดิมค่ะราศีพิจิกใครอะคุณอ้ำพัชราภาค่ะหมอช้างบอกเลยว่าเธอจะดังมากมาก

ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภและราศีพิจิก นะครับ สองราศีนี้เนี่ยบันเทิงเยอะมากนะบังเอิญเนี่ยคนวงการเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้กังวลกับดวงดาวตรงนี้มากเพราะว่าเป็นพระราหูที่เข้ามา อืม
ไหนๆพูดถึงคุณอ้ำแล้วเนี่ยถ่ายละครนะ ค่ะอุ้ยละครกับคุณมิกทองระยะ อ๋อ เดี๋ยวพระราหูเข้าเนี่ย โหละครเขาต้องดังนะ พิจิก
พระราหูไม่ต้องเข้าก็ต้องดังแน่นอนนะคะสำหรับพี่อ้ำพัชราภานะคะก็อย่างที่บอกไปว่าละครเรื่องใหม่กำลังจะออนแอร์กันแล้วนะคะ
กับน้องมิคทองระยะพากันดังพากันปังแน่นอนนะคะไม่รู้ว่าน้องมิคราศีอะไร
นั่นน่ะสิเนาะถ้าราศีพฤษภนี้แบบว่าช่วยกันหนุนช่วยกันดังเลยนะคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะสำหรับผลงานเรื่องล่าสุดของพี่อ้ำและ